ไปที่จันทบุรีกันหน่อยค่ะมีหนุ่มลูกชายเจ้าของสวนผลไม้นะคะ
วัยสามสิบปีหายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคม
ขับรถกระบะแล้วก็หายไปเลยครอบครัวก็พยายามตามหา
พี่ชายก็พยายามตามหาว่าเอ๊ะน้องหายไปไหนทำไมไม่กลับบ้าน
ล่าสุดตำรวจโทรมาที่บ้านบอกว่าเจอตัวน้องชายแล้วนะ
แต่ว่าไม่มีลมหายใจแล้วนะ

ไปตรวจสอบเหตุพบศพของชายหนุ่ม
อยู่ในรถกระบะเสียชีวิตนะคะ
รถกระบะเนี่ยอยู่ที่ริมถนนหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสะแก้ว
ใกล้กับสำนักงานประปาปากแซง
ไปเจอตัวค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ

เลขทะเบียนบใบไม้นอนหนูสองสี่หนึ่งศูนย์จันทบุรีนะคะ

รถเนี่ยถูกล็อกประตูทั้งสองด้าน
พอส่องเข้าไปในรถก็เห็นศพของนายจีรศักดิ์
ซื่อจงพักวัยสามสิบปีอยู่บนที่นั่งคนขับ
สภาพเนี่ยนะคะหัวเนี่ยเงยไปบนพนักพิง
เสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวสีครีม
และที่สำคัญเนี่ยค่ะเจอเตาอ้างโล่วางอยู่บนพื้น
ฝั่งที่นั่งข้างคนขับแล้วก็คุณผู้ชมอย่างที่เห็น
ยังมีกองขี้เท่าอยู่เลยนะคะ

อาจจะเป็นการรมควันเพื่อฆ่าตัวตาย
ไปสอบถามนายนโรงศักดิ์พี่ชายผู้ตายหน่อยค่ะ
ก็เขาเดินทางมาที่เกิดเหตุเพื่อมายืนยันศพนะคะ

หายออกจากบ้านไปตั้งแต่ค่ำวันที่สามสิบมกราคมแล้ว
ขับรถกระบะออกไปแล้วก็หายไปเลย
ครอบครัวกับเพื่อนก็ช่วยกันออกตามหา
พยายามติดต่อทุกวิถีทางแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้
จนกระทั่งมีสายจากตำรวจโทรมาบอกว่า
เจอตัวน้องชายแล้วแต่ไม่มีชีวิตแล้วค่ะ
นายนรงศักดิ์บอกนะคะว่าน้องชายเนี่ย
ช่วยครอบครัวทำสวนผลไม้ อยู่ในตำบลคลองนาราย
น้องชายเป็นคนมีนิสัยเงียบขรึมชอบเก็บตัว
ก็เลยไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลกับตำรวจได้จริงว่า

หรือว่ามีชนวนเหตุอะไรที่ทำให้น้องชายคิดสั้น
แล้วก็จุดเตาไฟรมควันฆ่าตัวตายแบบนี้
สันนิษฐานว่าเบื้องต้นอาจจะเกิดจากโรคซึมเศร้า
เพราะว่าผู้ตายมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้านะคะ

ให้ผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป